พาไปดูที่จังหวัดนครพนมนะฮะแมวครับแมวเก้าชีวิตของจริงเพราะว่า
โดนฉมวกเนี่ยปักหัวอยู่เดี๋ยวจะมีภาพตอนเอ็กซเรย์ให้ดูด้วยครับว่ามันเฉียดส่วนสำคัญของร่างกายไปนิดเดียวนะฮะ
หน้าน้องแมว อันนี้ตอนพาไปหาหมอใช่ไหมคะเนี่ย
แมวเก้าชีวิตอย่างที่บอกครับน้องฟันโอไปโดนฉมวกปักหัวครับ
ไม่มีใครรู้ว่าโดนแบบนี้ได้อย่างไรใครเป็นคนทำ นะครับเนี่ย
นำตัวมารักษาดูภาพ
แล้วทางสัตวแพทย์หญิงธิติมาเจ้าของคลินิกบอกว่านะครับ
เจ้าของแมวเขาพาน้องฟันโอมาเมื่อวานตอนสาย
น้องผู้หญิงบอกว่าหามาหลายคลินิกแล้ว
ไม่มีใครรับเลยสุดท้ายมาได้ความช่วยเหลือจากคลินิกแห่งนี้
หลังรับตัวมานะครับคุณหมอก็มีการตัดเหล็ก ให้ยาสลบ
แล้วก็ค่อยดึงเหล็กออกเคสนี้โชคดีมากนะครับ
เพราะว่าบริเวณฉมวกเนี่ยนะฮะมันไม่โดนจุดสำคัญเฉียดสมองครับ
เฉียดเส้นประสาทด้านหลังคอไปแบบบุดหวิดครับ นี่นี่ นะครับ นี่ค่ะ
แต่ต้องให้ยาปฏิชีวนะ กับยาลดการอักเสบ
เขาบอกเฉียดสมองกับบริเวณอวัยวะสำคัญ
ที่หัวของน้องน้องฟันโอ นะไปนิดเดียวต้องดูอาการ สามถึงห้า วัน ค่ะ

นี่น้อง ดีขึ้นแล้ว นี่นะครับร้องแล้วอ้าวนี่ร้องได้แล้ว ค่ะ
กินอาหารได้มากกว่าเมื่อวานครับจากการประเมินปลอดภัยแล้วครับ

ธาตุแมวเห็นอย่างนี้แล้วก็ใจคอไม่ดี

จริงแมวเนี่ยมันทำหน้าแบบนั้นแต่คือมันเจ็บ
เพราะว่ากล้ามเนื้อที่หน้าของแมวมันไม่สามารถแสดงความรู้สึกอะไรได้เยอะมาก

ก็ไม่รู้ว่าคิดอะไรถึงไปทำร้ายแมวขนาดนั้นเช่นเดียวกันนะคะ